ซึ่งใกล้กับชายแดนไทยบริเวณอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
ตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่าฝั่งไทยนั้นได้รับผลกระทบ
แต่ว่าทางการทหารจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ค่ะ พันเอกกฤษพันธสาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่
สั่งการทหารพราน สามห้าศูนย์หนึ่ง จัดกำลังไปประจำการ
บริเวณช่องทางท่าข้ามอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
กะเหลี่ยงพุทธก้าวหน้าเคลื่อนไหวที่บ้านวะกือลู่บ้านย่อโป๊คี
และบริเวณน้ำตกกลูทอนะคะโดยมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเขตไทยที่บริเวณบ้านท่าสองยาง
ซึ่งฐานวะกือลู่นะคะอยู่ห่างจากชายแดนไทย เก้า กิโลเมตร
ส่วนฐานย่อโป๊คีอยู่ห่างจากชายแดนไทย หก กิโลเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงได้จัดกำลังเตรียมความพร้อม
จัดที่อยู่อาศัยชั่วคราวที่วัดมงคลคีรีเขต
หากมีชาวกะเหลี่ยงอพยพเข้ามาเบื้องต้น
ก็ได้มีการข้ามฝั่งเข้ามาอาศัยกับญาติพี่น้องฝั่งไทยแล้ว

พันเอกกฤษกล่าวว่าสำหรับการสู้รบในพื้นที่ตรงข้ามบ้านท่าสองยาง
ยังไม่มีผลกระทบต่อฝั่งไทย
เหตุการณ์ทั่วไปยังปกติเพราะว่าการสู้รบยังห่างไกล
แต่ว่ามีการติดตามข้อมูลข่าวสาร
ซึ่งชายแดนไทยนั้นยังมีบุคคลเข้าออกตามปกติค่ะ